นายกรัฐมนตรีได้กล่าวปิดการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ

ยืนยันนะครับว่าการจัดทำงบประมาณในครั้งนี้
มีความแตกต่างจากการทำงบประมาณในปี สองพันห้าร้อย
เพราะว่าการขาดดุลน้อยลงนะครับ
เนื่องจากมีการกู้เงินที่น้อยลง
และการจัดทำงบก็จะต้องสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและบูรณาการข้ามกระทรวงกันให้ได้ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน
ถึงแม้ว่าเราจะมีความเห็นชอบร่วมกันในหลักการนะครับ
แต่ปัญหาสำคัญก็คือการนำสู่การปฏิบัติ
ผมฟังท่านสมาชิกกล่าวไป ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงบ่ายมาเนี่ย

ผมเห็นถึงความตั้งใจมั่นของท่านนะครับ
ซึ่งผมก็มีความรู้สึกที่ดีขึ้น
มากขึ้น นะว่าเออที่เราคิดที่เราพูดที่เราช่วยกันทำมาแล้วเนี่ย

ประเทศชาติเราจะเดินหน้าไปสู่อนาคตให้ได้นะครับ

ก็จะมีมติเห็นชอบในหลักการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
ไปด้วยคะแนนเสียงเอกฉันท์ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เสียงต่อ
งดออกเสียง สาม เสียงใช้เวลาประชุมเพียงแค่ แปด ชั่วโมงนะครับ
ซึ่งร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี

เป็นงบประมาณแบบขาดดุลมีวงเงินลดลงจากปีที่แล้ว สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท
หากจำแนกตามกระทรวงนะครับจะพบว่ากระทรวงศึกษาธิการ
ได้รับจัดสรรงบสูงสุดกว่า สี่แสนล้านบาท
ตามมาด้วยกระทรวงกลาโหมจำนวนกว่า สองแสนล้านบาท
และกระทรวงมหาทัยจำนวนกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท
ทั้งนี้หากย้อนหลังไปในปี สองพันห้าร้อย
จะเห็นได้ว่างบลงทุนในช่วงสองปีหลัง

ที่มีงบลงทุนเฉลี่ยประมาณ สี่แสนสี่หมื่น ถึง สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท
หรือว่าเพิ่มขึ้นปีละราว๑แสนล้านบาท
ตามแนวทางการใช้งบประมาณของรัฐบาล

กระทรวงศึกษาธิการยังคงได้รับงบสูงสุดทุกปี
เพียงแต่ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้งบประมาณลดลง
ขณะที่กระทรวงกลาโหมก็ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้น
จากปีที่แล้วเกือบ แปดพัน ล้านบาท
โดยกองบัญชาการกองทัพไทยได้รับไป หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท
เงินราชการลับ ห้าสิบสี่ล้านแปดแสนสองหมื่นสองพัน บาท
สำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหมได้รับ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ขณะที่กองทัพบกได้รับกว่า หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ
กองทัพเรือได้รับไป สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
กองทัพอากาศได้รับไปกว่า สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท

ก็จะพบนะครับว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา
กระทรวงกลาโหมได้รับการจัดสรรงบประมาณมากขึ้นเรื่อย
จนถึงครั้งนี้ก็ยอดสูงมาเป็นอันดับที่๒
เมื่อเทียบกับทุกกระทรวงครับ